คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นดราม่าที่ต้องตามกันต่อแบบ ยาวๆเลยนะคะ ค่ะ
สำหรับสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณนางเอกสาวหน้าแบ๊วของเรา
ก่อนหน้านี้วุ้นเส้นวิริธิพานะคะและคุณแอนอลิชาเพื่อนสาวในแก๊งนางฟ้าเขาออกมาเคลียร์ให้กับสื่อมวลชนได้ฟังกันแล้ว
ซึ่งโอกาสที่จะสามารถมาสมานรอยร้าวเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้นักข่าวของเราตามต่อจากที่จากงานอีเวนต์ในวันนี้ที่สาวเจนนี่ไปออก
งานนี้นางเอกคนสวยเนี่ยถึงขั้นยกมือไหว้ขอร้องสื่อเลยนะให้ทุกอย่างจบแค่นี้เพราะว่าทุกคนเจ็บมามากแล้ว
รวมไปถึงประเด็นที่โซเชียลกำลังจับตาจากไอจีคุณพ่อของไฮโซกึ้งที่อวยพรให้ลูกชายโชคดีทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว
เจนี่ก็ไม่ขอออกความเห็นใดค่ะ
เจนกระอักกระอวดแล้วต้องลำบากใจที่เจนจะต้องพูดอะไรเลยค่ะ
เพราะเราเองก็แบบทุกคนก็เจ็บมามากแล้วอะค่ะ
อยากให้ทุกคนต้องมีผลกระทบและเจ็บไปมากกว่านี้เลย
นี่ก็เป็นคำร้องขอจากสาวเจนนี่นะคะ

แต่นักข่าวของเราเนี่ยท่าทางว่าจะจบยาก
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพ่อของไฮโซกึ้งเนี่ย

ให้ชีวิตเนี่ยพบเจอแต่เรื่องโชคดีทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่อง

ก็เป็นธรรมดาจริงแล้วก็มีการจับมาโยงเกี่ยวกันเป็นเรื่องเดียวกันไปหมดอีรุงตุงนังเลย
คือหลายคนเขาจับตามองว่าที่บอกว่าให้พบเจอแต่โชคดีนับจากนี้ไป
หลายคนมองว่าก่อนหน้านี้ไม่โชคดีโชคร้ายเหรอโชคร้ายเพราะอะไร
นี่ก็บอกว่าขอวอนแล้วนะอย่าเพิ่งจับทุกอย่างมารวมกันเลย
อยากให้จบแค่นี้สำหรับประเด็นเกี่ยวกับเพื่อนดิฉันคิดว่าวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็เคลียร์กันได้เอง
คุณแอนบอกว่าไม่มีการแบ่งทีมไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทุกคนคือเพื่อน
แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการสมานรอยร้าวกันสักนิดนึง
ให้เวลาทั้งคู่กันนิดหนึ่งนะคะ